ส่วนที่จังหวัดลำปางนะคะเป็นกรณีแม่กับลูกเหมือนกันค่ะ
คือแม่กับลูกเขาทะเลาะกันเรื่องเงิน
แม่ขอเงินลูกแต่ว่าลูกไม่ให้แต่ว่าลูกเขาบอกว่าเขามีเหตุผลนะคะ
แม่ก็เลยประชดค่ะด้วยการขับรถออกไปนอกบ้านเลยแล้วหายไปเลยนะคะ
สรุปแล้วหายไปสามวันมีคนไปเจอว่าแม่ท่านนี้อายุเจ็ดสิบปีค่ะ
ขังตัวเองอยู่ในรถ
เอาไปจอดที่ปั๊มน้ำมันช่วยได้หรือไม่ได้

แม่แม่ใจเย็น เออมันร้อน

ตัวร้อนมากเลยพี่ พี่ใจเย็นใจเย็นไม่มีใครทำอะไรไม่มีใครทำอะไร
แม่แม่เหงื่อแตกแล้ว

หัวไว้ก่อน
คนที่สวมเสื้อเชิดสีเหลืองเนี่ยคือลูกชายนะ
คือพอเปิดประตูได้ปุ๊บกระโจนเข้าไปในรถเลย
แล้วก็ไปกอดแม่เอาไว้ไปพูดเป็นลักษณะปลอบเนี่ยนะคะ

กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลลำปางเลย
เพราะว่าขังตัวเองอยู่ในรถตั้งสามวัน
ชาวบ้านที่เขามาดูมุงดูเหตุการณ์
เขาก็พากันโล่งใจเพราะว่าสรุปช่วยเหลือได้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่ง๑
ริมถนนสายลำปางงาวอำเภอเมืองลำปาง
จากการสอบถามลูกชายลูกชายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุที่คุณแม่ขับรถหนีออกไปเนี่ยนะ
ทะเลาะกับแม่แต่ย้ำก่อนนะคะ
แม่เป็นผู้ป่วยมีอาการทางจิตค่ะ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรทะเลาะกันเรื่องเงิน
เขาบอกเวลาเงินเดือนออกทุกเดือน
เขาเนี่ยซึ่งเป็นลูกชายจะเอาเงินให้แม่ใช้ทั้งหมดเลย ค่ะ อืม
โดยแม่เอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ตัวเองให้เนี่ย

เพราะพระที่วัดทักว่าดวงไม่ดีนะเนี่ยต้องแก้กรรม

กระทั่งสามวันก่อนแม่มาขอเงินอีก

ตอนสิ้นเดือนให้ไปเยอะแล้วเกือบหมดเลย
เขาก็บอกไม่มีก็เลยเกิดการทะเลาะกันขึ้น
แม่ก็เลยประชดด้วยการขับรถออกจากบ้านลักษณะนี้ออกจากบ้านไปเลย
วันที่แม่หนีออกไปลูกชายขี่รถจักรยานยนต์ตามหาแม่ทุกวันเลย
แต่ไม่พบกระทั่งช่วงเช้าเมื่อวานนี้ขี่รถจักรยานยนต์ตามหาแม่อีก
ด้วยความรีบร้อนตัวเขาเองเกิดอุบัติเหตุล้ม

ก็เลยมาจอดพักที่ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มนี้ ปั๊มเนี้ย แล้วก็มาเจอรถของตัวเอง
จอดอยู่ในปั๊มน้ำมัน

มีลักษณะเหมือนอะไรดนใจให้มาที่นี่
แล้วก็มาเจอแม่มาเจอรถตัวเอง
จอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้แล้วก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือ
ก็พูดยากนะคุณแม่เขาก็ไม่ได้ปกติด้วยนะ
คือลูกเองก็อยากดูแลแม่เนอะ